คุณผู้ชมรู้จักปากกาหมึกซึมกันไหมคะรู้จักปากกาหมึกซึมไหม
เชื่อว่าคนส่วนใหญ่รู้จักแต่รู้ที่มาของคำว่าปากกาหมึกซึมไหม
ถ้าไม่รู้มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่าไปซื้อโจ๊กมา
เนี่ยเขียนแบบนี้ค่ะคือใส่ไข่โจ๊กใส่ไข่แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นโจ๊กสีชมพู
เพราะว่าคำว่าไข่เนี่ยที่ใช้ปากกาเมจิกเนี่ยมันซึมเข้าไปในถุงเนี่ยเห็นไหมคะ
เคมีไง เฮ้ย ไม่ มันเป็นปากกาเคมี นี่ใช่ที่มาของปากกาหมึกซึมเหรอ
เจ้าของโพสต์บอก เออแต่เจ้าของโพสต์ก็บอกแบบนี้ เนี่ยคุณผู้ชมดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ หัวคนละหัวเลย
อุทาหรณ์เฉพาะเราอย่างเดียวซึ่งเป็นลูกค้าผู้ประกอบการร้านค้าที่ขายของร้อน
แล้วคุณเอาถุงร้อนไปใส่ซึ่งเอาจริงนะไอ้ถุงร้อนที่ว่าเนี่ยคุณภาพก็ไม่แน่ใจว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า
ไปใส่ของร้อนแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกไปเขียนแบบนี้เฮ้ยมันสีชมพูจริงนะ

เออซื้อโจ๊กมาจากบ้านแล้วมาเทแบบนี้

มันซึมเข้าไปเพราะฉะนั้นคนที่เอาเรื่องราวมาโพสต์
เขาบอกว่าตั้งสติก่อนกินโจ๊กที่ซื้อกลับบ้าน

ถ้าซื้อโจ๊กกลับบ้านแล้วเที่ยวร้านใช้ปากกาเมจิกเขียนที่ถุง
หึกมันอาจจะซึมเข้าไปในโจ๊กได้น่ากลัวมากดูให้ดี
ว่าควรจะกินไหมก่อนจะกินต้องดูให้ดี
เธอโพสต์ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะบอกว่าดูไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับร้านอาหาร
อย่าเขียนอะไรไว้ที่บรรจุภัณฑ์เลยนะคะ
มันซึมลงไปในอาหารได้แล้วก็ลงท้าย
นี่ไงที่มาของคำว่าปากกาหมึกซึมที่แท้ทรูนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เรื่องราวเนี่ย ถูกแชร์ออกไป
ปรากฏว่าคนที่เข้ามาดูเรื่องราวนี้แล้วก็มาอ่านนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็เจอลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
บางคนก็ตั้งคำถามว่าไอ้ปากกามันซึมเข้าไปในถุงอาหารได้จริงหรือเปล่า
มันซึมได้นะคุณเพราะมันโดนความร้อนนึกออกไหม

อนูอนุ มันละลายแทรกเข้าไป
มันเล็กกว่าถุงมันเข้าไปได้นะ

มีเรื่องของความร้อนจากข้างในมันทำให้แบบอาจจะบางลงเนอะ

เหมือนเช่นแบบสมมุติเราไปซื้อข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว

น้ำมันมันทำให้โฟมละลายเลยนะ

กินไม่ได้ต้องระวังกันด้วยนะครับ